คนนี้นะฮะ ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะฮะ
อันนี้ข้อหาหนึ่งนะฮะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
กับร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่น
ให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกาย
เสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจ
ข้อหานี้เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้เลยว่าแล้วยังไงต่อ
แล้วเก้าคนนี้ใครมันต้องไปจำแนกแจกแจงไหมว่า
ใครคือตัวจริงที่ทำลูกเขา หรือใครจะรับผิดชอบเยียวยาอะไรยังไงบ้าง
การรับน้องเนี่ยนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งนะ
น้องทั้งหลายที่เรียนจะเรียนที่สถาบันไหนก็ตามนะครับ
ถ้าทำกิจกรรมมันต้องมีอาจารย์กำกับดูแล
อันนี้คือทุกสถาบันเขาจะเน้นอย่างนี้นะ
อะไรก็ตามที่รุ่นพี่พากันไปทำข้างนอกนี่ มันแค่
วันแค่วันที่เราไปเนี่ยเราไม่ได้โชคร้ายเหมือนเพื่อนคนอื่นแค่นั้นเอง
แล้ววันนี้มันมีเพื่อนที่โชคร้ายอยู่
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยพอไปเกิดเหตุแบบนี้เนี่ย
คนที่โชคร้ายเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเด็กที่เกี่ยวข้องนะ
พ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยพ่อแม่ที่ฝ่ายที่เสียหาย
พ่อแม่ฝ่ายที่ไปทำลูกเขา
ถึงเวลาก็มาร้องห่มร้องไห้บอกไม่รู้เรื่องเลยว่าลูกไปทำอะไรแบบนั้น

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยที่ตำรวจแจ้งข้อหามาเนี่ยนะ
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อ่า
ปีถึงสิบห้าปีนะนี่คืออัตราโทษจำคุกนะครับ
ไม่ได้เบานะฮะจากเดิมเนี่ยอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยแทนที่จะไปทำมาหากิน
เรียนหนังสือต่อให้มันถูกต้อง

เพราะไม่ได้ขึ้นสารเยาวชนแล้วสิบแปดนี่ผู้ใหญ่แล้ว
ประกันตัวก็วงเงินผู้ใหญ่ถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยยังเป็นหลักหมื่น
ถ้าผู้ใหญ่นี่สองสามแสนนะครับ
หรือว่าเยียวยาการรับผิดชอบต่อเหตุที่ทำไปทำให้ลูกเขาตายอย่างนี้
ถ้าสิบแปดแล้วเป็นผู้ใหญ่ต้องเรียกกับพรุ่งนี้เลยหรือว่ายังไง

กระบวนการในการดำเนินคดีก็ดำเนินคดีแบบผู้ใหญ่เลย
อายุไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยนะครับพ่อแม่ยังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ
ไม่ใช่ว่าสิบแปดแล้วฉันไม่เกี่ยวแล้วไม่ใช่แล้วนะ
คือสำหรับความเสียหายทางแพ่งเนี่ยเราจะดูว่าอายุถึงยี่สิบปีบริบูรณ์หรือยัง
ถ้ายังไม่ยี่สิบปีบริบูรณ์พ่อแม่ยังต้องจ่ายอยู่นะครับ
เวลาที่ไปก่อเหตุละเมิดกับลูกของคนอื่น
แล้วเด็กอาชีวะคุณอย่าดูถูกเขานะ
ถ้าเขาเสียชีวิตขึ้นมานี่แปดเก้าล้านนะพี่อุ๋ย
เวลาฟ้องร้องกันในศาลแล้วมันพิสูจน์ได้ว่า
น้องเรียนจบมาจะมีฐานเงินเดือนประมาณเท่าไหร่
น้องอายุยังน้อยจนกระทั่งน้องอายุหกสิบปี
คำถามคือคุณรับผิดชอบกันได้ไหม
อันนี้คือความรับผิดชอบของทั้งเก้าคนนะครับ
บวกกับพ่อแม่ ของแต่ละคนนะครับอืม
เพราะที่แรกผมยังนั่งคุยกันอยู่ก่อนก่อนเข้ารายการ
ว่าเอ๊ะตกลงพอสิบแปดไปแล้วเนี่ย เขาจะไปเรียกร้อง
เอาผิดกับทางพ่อแม่ผู้ปกครองของทั้งเก้าคนได้ไหม
เมื่อถ้าเป็นทางคดีแพ่งถ้ายังไม่เกินยี่สิบเนี่ยอันนี้เรียกร้องได้
แต่ท่านผู้ชมฮะเรียนไว้ก่อนนะฮะว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณป้า

เพราะมันทดแทนกับชีวิตของลูกหลานเขาไม่ได้นะฮะ
สิ่งที่คุณพ่อต้องการที่สุดคือหนึ่งความชัดเจนทางคดี

ใช่ไหม จะดำเนินดำเนินการทางคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ตำรวจยังไม่มีมาคุยมาแจ้งเลยเหรอ
ก็แจ้งในเบื้องต้นเฉยเองครับ

ก็ทางทางตำรวจก็คือทางถามในรายละเอียดอืม

ร้อยเวรก็บอกว่าไปให้ไปถามสืบ
ให้ไปสอบถามสืบในในรายละเอียด
พอสืบก็เหมือนบอกว่าให้ไปสอบถามทางร้อยเวร อันนี้

ก่อนก่อนมา ก่อนมารายการก่อนมากรุงเทพ ก่อนมา ใช่ค่ะ

คนแล้วแจ้งสองข้อหาแต่มันยังไงต่อ
เราอยากรู้ว่าหลานเราตายยังไง
เตะหน้าเตะหลังจริงหรือเปล่า
หรือโดนอะไรจี้อะไรที่เป็นรอยค่ะ
เราอยากรู้มากแล้วใครเป็นคนทำ อยากรู้ ว่าลูกผมเป็นยังไงบ้าง
โดนใครกระทำไปเสียชีวิตแบบไหนอะไรยังไง

ไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้ เราอยากรู้ว่าคนทำผิดนี่จะติดคุกไหม
จะอะไรไหมเราอยากรู้ทุกอย่าง
เป็นสิทธิ์ที่เขาต้อง คือคืออย่างแรกนะครับตอนที่พบศพเนี่ยเรา

คือดูด้วยตาเนี่ยพี่อุ๋ยรู้เลยว่าอันนี้ไม่ได้จมน้ำตาย
มันมีแผลวันที่ไปเจอศพสิบสองพฤศจิกายน
มันเห็นแผลด้วยตาอย่างนี้แสดงว่าเนี่ยไม่ได้จมน้ำตาย
ด้วยวิธีปกติเป็นการตายผิดธรรมชาติ

เราบอกจมน้ำตายปอดต้องน้ำท่วมปอดแล้วต้องมีน้ำเข้าไป
มันต้องไม่ขึ้นว่าหัวใจล้มเหลวดิ
พอดูในพื้นที่เนี่ยไม่มีน้ำขนาดจะจมตายนี่หว่า

โดยหลักการแล้ว ความจริงถ้าเจอศพแล้ว
ลักษณะแบบเฮ้ยมันไม่ใช่จมน้ำตายอย่างที่คนที่เขาอยู่ด้วยบอก
ลองถ้าเป็นลูกในพลนะเจอสภาพนี้ไปเอามาทั้งหมดแล้ว
มาสอบแล้วในคืนนั้นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องใช้เวลาหลายวันหรอกแต่แต่อันนี้ก็ถือว่า
ไม่เป็นไรแจ้งข้อหาไปแล้วแต่ในการแจ้งข้อหาไปแล้วเนี่ย
น่าจะอธิบายให้กับทางครอบครัวผู้สูญเสีย
ซึ่งเขามีสิทธิ์ทราบนะว่าลูกของเขาเสียชีวิตจากอะไร

เขามีสิทธิ์จะทราบมีสิทธิ์ที่จะดูผลการชนะสูตร
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง

จนต้องไปไล่กับเพื่อนลูกเองอะ
ตามเองอะค่ะ ส่วนใหญ่ตามเองทุกอย่างค้นหาข้อมูลเองใช่ไหม
ทุกอย่างค่ะ สมมุติถ้าคืนวันนั้นอะ
ที่ว่าเด็กพาไปชี้จุดผิดแล้วตีสองใช่ไหม

เราก็คิดว่าน้อง นั่นแหละ ก็ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ชักนั่นแหละ อย่างที่เขาบอก คิดว่าน้อง ก็คิดว่า อะค่ะ ก็คิดว่าน้องจมน้ำเสียชีวิต

วันแรกที่เจอศพเนี่ยมันดูด้วยตาก็เห็นว่ามันมีร่องรอยแผลใหม่ๆเลย
เราถามว่าไปเล่นน้ำมันจะมีแผลได้ไงอะ

ว่ายน้ำยังไงมันเป็นแผลเป็นผิวหนังมันออกมาอย่างนั้นนะ

คุณพ่อคุณแม่คุณป้าครับมันดูผิดปกตินะ
ใช่ครับมันควรจะแจ้งญาติว่าอันนี้ไม่ได้จมน้ำตายนะ
ร้อยเวรสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย

เพราะว่าน้องเป็นคนที่ว่ายน้ำแข็งมากว่ายน้ำเก่งค่ะ
ก็คือจริงก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นว่าลูกจะจมน้ำอะค่ะ

ว่ายน้ำ ใช่ ไปไล่ดูโทรศัพท์เขา
เพื่อนเขาก็มีแต่บอกว่าชี้ว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำแข็ง
เป็นไปไม่ได้ที่จะไปจมน้ำอะค่ะ
คือตอนนี้ฝั่งของน้องอาชีนะฮะ
แน่นอนว่าทางคุณพ่อคุณแม่เขาคุณป้าเขา

มีเพื่อนอีกสองคนที่ถูกทำร้ายเหมือนกันไปแจ้งความเพิ่ม

อีกสามคนยังไม่ยังไม่ได้แจ้งความอะไร

แง่คดีอาญาก็สองข้อหาที่แจ้งไป
ในแง่ของการเรียกร้องเยียวยาต่าง

อันนี้ต้องอันนี้ทางผอท่านบอกแล้วนะฮะ

อันนี้ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลไหมทางวิทยาลัยที่บอกว่า
คืออันนี้ถ้ามีอาจารย์หรือรับรู้บ้างเนี่ย

เขาก็พ้นความรับผิดชอบเหมือนกันนะคุณอุ๋ย เพราะอันนี้ก็จริงนั่นแหละเหมือนที่เขาบอกเพราะเขาไม่มีนโยบายจัดรับน้องทั้งในและข้างข้างนอก อันนี้ ใช่ครับคือ ถ้าเขารู้ว่ามันมีแล้วเขาไม่ห้ามเออมัน
ยังมีความเชื่อมโยงอันนี้ก็ถามว่าเขารู้ไหมล่ะถ้าไปทำแบบนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันที่ต้องแฟร์กับเขา แต่มันไม่ได้มีแค่วิทยาลัยนี้หรอกที่ไป
รับน้องที่อื่นมันก็มีแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องหรือเปล่า
เคสนี้โชคดีที่เพื่อนสารภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่งั้นเนี่ย ไม่รู้เลยว่าคดีจะปิดยังไงนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ